มาดูความคืบหน้านะคะกรณีการตรวจสอบเพื่อเอาผิด
พลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กรณีสร้างบ้านพักตักอากาศค่ะไปรุกล้ำอุทยานแห่งชาติทับลาน
ตอนนี้เนี่ยมีการประชุมคณะทำงานที่ตรวจสอบเพื่อเอาผิดในเรื่องนี้นะคะ
คาดว่าอยู่ระหว่างดำเนินการเพื่อออกหมายจับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ ภายหลังจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรวังน้ำเขียวเพื่อให้ดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายซึ่งเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีพงเดชพรหมมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าและนางชย
กรณีก่อสร้างบ้านพักตากอากาศขนาดใหญ่บนเนื้อที่กว่า สิบสาม ไร่
ในหมู่บ้านสุขสมบูรณ์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งทั้งหมดก่อสร้างอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน
ล่าสุดพลตำรวจเอกศิวรารังสีพามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เรียกผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
และผู้บังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มาประชุมเพื่อวางแผนในการดำเนินคดี
ตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยมีข้อมูลสำคัญคือตำรวจพบหลักฐานว่ามีบุคคลอื่น

แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาอีกหรือไม่
รวมถึงจะออกหมายจับได้เมื่อไหร่
พร้อมโยนให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ชี้แจงเอง
มีบุคคลอื่นอีกที่เกี่ยว

นะครับ หลักฐานในการดำเนินคดีนี้มาจากมาจากมาจากไหนอะไรยังไงครับ ก็
กรมอุทยานเขาร้องทุกข์นะฮะนะฮะแค่นั้นนะฮะ
สอบถามจากท่านผบครับ
ผมเพียงแต่มากำกับดูแลตามที่ท่านผบสั่งการ
เดิมที่ดินแปลงนี้เป็นของนางชายานิด
ซึ่งเป็นภรรยาของพลตำรวจตรีพงเดช

และขายต่อให้กับพลตำรวจเอกจุมพลในปี สองพัน
ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
และเริ่มปรับพื้นที่เป็นบ้านพักตากอากาศไว้

โดยเป็นอาคารจำนวนหกหลังรอบพื้นที่
นานทีพลตำรวจเอกจุมพลจะมาพักอาศัย
โดยจ้างนางติ๋มอุทัศน์เป็นผู้ดูแล
แต่จากหลักฐานการเสียภาษีบำรุงท้องที่
กลับกลายเป็นชื่อของนางชญานิษฐ์เป็นผู้ถือครองแทน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับพลตำรวจ
พลและพวกแล้ว โดยขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับ
ซึ่งทุกอย่างนั้นจะมีความชัดเจนขึ้นในสัปดาห์นี้
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน